คุณผู้ชมคะไปดูเหตุยิงกันตายที่ร้านคาแคร์ในจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็นั่งดื่มเบียร์อยู่กับน้องชาย
คนร้ายมาถึงบุกเข้าไปยิงเจ้าของร้านเลยนะคะ
ยิงเสร็จวิ่งหนีแต่ว่าน้องชายเจ้าของร้านอะ
วิ่งไล่ตามเอาเหล็กตีหัวคนร้ายเลย

คนร้ายบาดเจ็บสาหัสก็ต้องไปส่งโรงพยาบาล
ตำรวจก็อายัดตัวคนร้ายเอาไว้ได้

อันนี้คือภาพจังหวะที่คนถูกยิงอะค่ะ

กู้ชีพกู้ภัยก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจเพื่อช่วยเหลือนะคะ

ผู้ที่ถูกยิงชื่อว่านายจิตดิหลกเรืองทิพย์อายุสี่สิบปี

ถูกยิงสาหัสเลยนะคะเมื่อคืนนี้กระสุนเข้าลำตัวหลายจุด
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
พยายามจะปั๊มหัวใจพยายามจะช่วยชีวิต
แต่สุดท้ายนี่ คือมันเข้าที่จุดสำคัญพอดี
มือยิงค่ะนายนิชานตะกุดทองอายุสี่สิบ
มือยิงก็บาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
มือยิงเนี่ยถูกน้องชายของผู้เสียชีวิต
เขาตีหัวคือเอาเหมือนกับเหล็กแข็งเลยนะ

ส่วนน้องชายคนนี้ที่พยายามจะจับตัวคนร้ายเนี่ยนะคะ
เขาก็เจ็บเหมือนกันนะคะมีแผลที่แขนที่ตัวค่ะ
ชื่อว่านายสารวุฒิอินประสิทธิ์อายุ
คือทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลท่ายาง
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
ที่ร้านคาแคร์ในพื้นที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ตำรวจสพท่ายางพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

เจอรถจักรยานยนต์สีฟ้าล้มอยู่หน้าร้าน
เข้าไปในร้านเจอขวดเบียร์สองขวดอยู่บนโต๊ะ
ใกล้กันมีปืนลูกซองหนึ่งกระบอก
แล้วก็มีซองปืนอยู่บนเก้าอี้นะคะ
ที่พื้นเนี่ยโอ้โหกองเลือดกองเบอร์เรอเลยค่ะ
มีปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่ที่พื้นห้าปลอก
งไปสิบเมตรเจอปลอกกระสุนปืนลูกซอง
ตกอยู่ในพงหญ้าอีกสองปลอก
แล้วก็เจอท่อนเหล็กยาวเมตรหนึ่งนะคะตกอยู่ด้วย
ทั้งหมดนี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
นางพัฒนานันเรืองทิพย์อายุสี่สิบปีภรรยาของผู้เสียชีวิต
นี่นะคะคนนี้เธอยังตกใจมากคุณผู้ชมดูสิคะ
หน้าตาเธอยังตกใจก็พยายามจะให้ข้อมูลกับทีมข่าวและเจ้าหน้าที่นะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยสามีกับน้องชายสามี
เขาก็นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ในร้าน
ตัวเธอดูทีวีอยู่ในบ้านสักพักได้ยินเสียงคนร้าย
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาที่ชื่อว่านายนิชานนะคะ
พอนายนิชานจอดรถเดินเข้ามายิงใส่สามีเธอเลย
ชักปืนลูกซองยิงใส่สามีเธอสองนัดแล้วทำท่าจะหนี
แต่สามีเธอชักปืนสิบเอ็ดมมยิงสวนไปห้านัดแต่ไม่โดนคนร้ายเลยค่ะ ครับ
จังหวะนั้นน้องชายของสามีเธอคว้าท่อนเหล็กวิ่งไล่ตามคนร้าย
ตามไปทันเอาเหล็กกระหน่ำตีหัวคนร้ายนะคะจนคนร้ายล้มลงอยู่ตรงก่อย่า
เธอก็เรียกตะโกนให้คนมาช่วยค่ะจนญาติเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นก็มาช่วยกันจับตัว
นายนิชานคนร้ายเอาไว้ได้ ทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
สามีเธอสุดท้ายเสียชีวิตส่วนคนร้ายตำรวจก็ไปอายัดตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อย
นางพัทรนันบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุกับสามีเธอเป็นญาติกันค่ะ
เป็นญาติกันแต่ไม่ถูกกันเพิ่งมีปัญหากันเมื่อสองวันก่อน
แต่เธอบอกว่างงมากนะปัญหามันก็ไม่ได้รุนแรงอะไร
เหรอทะเลาะกัน ไม่เชิงทะเลาะกัน แต่อันเนี้ยมันบ้าหมาอยู่ อ๋อที่ที่นั่งกินอยู่
กับแฟนเรามีใครบ้างเนี่ย มีน้องชายเขาแค่สองคน ใช่
ใช่คนเจ็บนี่ใช่น้องชายเขาไหม ที่ที่เจ็บ ใช่

เราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ

ทางครอบครัวก็ได้รับศพของนายจิตดิหลกเนี่ย
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับ
กำลังเตรียมสถานที่กันอยู่ด้วยนะครับแล้วก็รับศพมาเรียบร้อยนะครับ
ร่างไร้วิญญาณของสามีด้วยความเสียใจยังทำใจไม่ได้
ค่ะเธอบอกว่าเธอเองก็ยังไม่พร้อม
จะพูดอะไรมากกว่านี้แล้วนะหลังจากที่คุยกับ

วาน นี่คือภาพเหตุการณ์วันนี้
เพิ่งรับศพมากัน ได้คุยกับนายสมศักดิ์เรืองทิพย์
พ่อของนายจิตดิหลกบอกว่ารู้ข่าวเมื่อคืนนะครับ
รู้ข่าวว่าลูกชายเนี่ยนั่งสังสรรค์อยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วนายนิชานขี่รถมามาถึงเนี่ยใช้ปืนยิงใส่เลย
โดยไม่ทันพูดอะไรเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีสาเหตุมาจากอะไร
แต่เท่าที่รู้เนี่ยลูกชายเป็นคนทำมาหากิน
แต่นายนิชานผู้ต้องหาเป็นคนติดยาเสพติดไม่ทำงาน

พ่อของผู้ตายบอกว่าลูกชายไม่เคยมีปัญหาอะไรกับคนที่ก่อเหตุนะครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยถ้าจะมีปัญหาเนี่ยเคยมีปัญหากับพี่ชายของนายนิชานนะ
เกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน ที่รถไถของลูกชายเนี่ย
ไถโดนเสาแบ่งเขตแดนที่ดินของพี่ชายนายนิชาน
แต่ลูกชายเนี่ยเคลียร์กับพี่ชายนายนิชานไปแล้ว
ก่อนหน้านี้หวันเนี่ยบ้านบ้านมันอะ
ไอ้หลานที่ขนมันก็เอารถไถไปดันในต้นตะครบ
ก็ไอ้เสา เขตของมันขึ้นมาใช่ไหม
ขึ้นมาพี่ชายมันก็โวยวายโวยวาย
เราก็เข้าไปเข้าไปเอ้า มันหลุดหาย
ก็เอามาตั้งที่เดิมอะไรที่เดิม
ก็แค่นั้นมันก็ไม่ได้มาทะเลาะ
คนหญิงไปตรงไหนก็มีเรื่อง
ชอบละหลานชาวบ้าน นั่นแหละ เป็นอย่างนั้น
วันนี้คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็เลยพยายามไปหาข้อมูลเรื่องนี้เพิ่มเติมนะฮะ
แล้วก็ได้ไปที่บ้านนะครับของนายสลาวุฒิ
น้องชายที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือจับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับ
นี่ฮะแต่ก็ยังไม่มีใครพร้อมให้ข้อมูลอะไรในช่วงเวลานี้
บอกว่าก็ยังตกใจแล้วก็เศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไปต่อที่บ้านของนายนิชานนะฮะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุบ้านของผู้ตายแค่สองร้อยเมตรครับ
แล้วไปเจอพี่ชายของนายนิชานพอดีนะฮะชื่อนายประเทืองตะกุดทองนะครับ
ซึ่งตามที่พ่อของผู้ตายบอกว่าความจริงแล้วผู้ตายเนี่ยลูกชายเนี่ย
เขามีปัญหากับพี่ชายของผู้ต้องหา
แต่ว่าเคลียร์ไปแล้วนะเนี่ยเรื่องไถที่แล้วก็ไปโดน
เสาที่ปักเขตที่ดินน่ะ นะนี่นายประเทืองบอกว่ารู้ข่าวเมื่อเช้าก็ตกใจมาก
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชายเนี่ยไปยิงนายจิตดิหลกทำไม
ทั้งทั้งที่ความจริงก็คือญาติกันนะ
เมื่อเช้าไปเยี่ยมน้องชายนะครับก็อาการก็ดีขึ้นนะครับ
พอรู้ว่านายจิดิหลกเสียชีวิตเนี่ยน้องชายก็มีท่าทางเสียใจอยู่เหมือนกัน
นายประเทืองบอกนะครับนายประเทืองบอกว่า
น้องชายบอกว่าเมื่อคืนนี้ไปบ้านนายจิตดิหลก แล้วถูกยิงก่อนเลยต้องยิงสวนไป
อันนี้เขาบอกว่าน้องชายเขาบอกว่าอย่างนี้นะผู้ต้องหาเขาบอกกับพี่ชายอย่างนี้
แต่ผู้ต้องหาก็ไม่ได้บอกพี่ชายว่าทำไมต้องไปบ้านเขา ค่ะ
แล้วทำไมต้องพกปืนไปด้วยซึ่งเรื่องนี้นายประเทืองบอกว่า
เขาก็อยากรู้ความจริงจากน้องชายเหมือนกันแต่น้องชายที่โรงพยาบาลที่เขาไปเยี่ยมเมื่อเช้า
บอกเขาสั้นแค่ว่าอ๋อไปที่บ้านเขาแล้วก็เขายิงใส่ก่อนเลยต้องยิงสวนไป
ส่วนสาเหตุ จะมาจากเรื่องรถไถที่นายจิตดิหลกจ้างมาไถที่ดินตัวเอง
ไถมาโดนเสาแบ่งเขตที่ดินกับต้นตะขบในที่ดินของนายประเทือง
จนทำให้นายนิชาน้องชายไม่พอใจหรือเปล่าเรื่องนี้นายประเทืองบอกว่า
มันไม่น่าจะเป็นสาเหตุเพราะนายจิตดิหลกเนี่ย
เขาก็มาจัดการปักเสาแบ่งเขตลงที่เดิมให้ใหม่แล้ว
แล้วนายนิชานเองก็ไม่เคยพูดไม่เคยแสดงอาการอะไร
ว่ายังติดใจในจิตดิหลกอยู่ ขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยฮะ
นายประเทืองเนี่ยฮะบอกกับคุณกิติศักดิ์ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เขาก็ไม่เคยคุยกับน้องชายมานานแล้วนะ ค่ะ
เพราะน้องชายเขาเนี่ยเคยถูกทำร้ายร่างกายจนมีอาการทางสมอง
มีอารมณ์ฉุนเฉียวเวลากินเหล้าเข้าไปเนี่ย
ก็มักจะมีลักษณะท่าทางไม่ค่อยดีเขาก็ไม่คุยกับน้องมานานแล้วเหมือนกัน เรื่องการไถที่ต้นตะขงตะขบหลักดงหลักแดนนั้นจะเป็น
ปัญหาหรือเปล่าครับ ไม่มีนะเพราะว่าผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วปกเขาก็ปักให้เรียบร้อยแล้ว แต่น้องเราเขาเคลียร์ยังครับ ไม่รู้ เขาไม่พูดเลยเขาไม่เขาไม่พูดเลยสักคำเขาเอาอารมณ์ร้อนใช่ไหมสมองเขาอะแล้วก็โดนตีมาสองครั้งอะ
ทิ่มตายสองสองครั้งเลย ที่ทะยางครั้งหนึ่งแล้วก็ที่หัวหินครั้งหนึ่ง
ครับ คนที่หัวหินหัวเป็นกระด้งอะ ที่น้องกับพายพูดว่าสงสารมาก
นึกว่าตายที่นั่นแล้วเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งเรียนนะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะตำรวจสพท่ายางบอกว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายเขาทะเลาะกันมานานค่ะ
ครับ คือทะเลาะกันถึงขั้นที่ไม่คุยกันเลย
กันนะไม่คุยกันเลยช่วงสองวันก่อนนายนิชานไม่พอใจที่ผู้ตาย
จ้างรถไถมาไถที่ดินแล้วไถไปโดนเสาแบ่งเขตบ้านนายนิชาน
อืมจนมีปากเสียงกัน นายนิชานใช้ปืนยิงใส่ผู้ตายไปหนึ่งนัด
ผู้ตายก็ยิงสวนไป น้องชายผู้ตายก็มาแย่งปืน
แล้วปืนมันลั่นแย่งปืนจากนายนิชาน นายนิชานก็วิ่ง ครับ
แล้วก็สู้กันชาวบ้านก็มาช่วยจับตัวเอาไว้ได้
อันนี้ข้อมูลจากทางตำรวจนะคะ อันนั้นก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนใช่ไหม
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะค่ะ ครับ